โค้งสุดท้ายก่อนจะเข้าทางตรงในบ่ายวันนี้

อะไรที่ดูแล้วเป็นความหวังต้องให้ดู
ชาวบ้านชวนกันไปทำพิธีขอเลขนะครับ
ที่สาราแม่ตะเคียนสามพี่น้อง
คือแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองและตะเคียนนาค

อยู่ในอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ฮะ
บรรยากาศอาจจะดูเงียบเหงานะฮะนั่งห่างกัน
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาจำกัดจำนวนคนที่เข้าไปไหว้ขอโชคลาภรอบละสองคนครับ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าแม่เห็นเลขชัดเลยนะฮะ
โผล่อยู่บนต้นตะเคียนนะครับซึ่งมันไปสอดคล้องได้ยังไงก็ไม่รู้
กับเลขปลายประทัดนะครับลองไปดูเลขปลายประทัดนะครับที่ติดไว้
ตรงต้นตะเคียนกันหน่อยนะครับเห็นเป็นเลขอะไรก็เลขนั้นแหละฮะ
คุณผู้ชมต่อเลยนะคะจาก ตะเคียนสามพี่น้องใช่ไหมพี่เบิร์ต ใช่
มาตะเคียนสองพี่น้องคราวนี้เป็นแฝดด้วยแม่สบายแพรกับแม่สบายพรนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศเงียบเหงากว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ
นักสงฆ์บ้านริมขานอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

นำกล้วยหนึ่งเครือไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนแฝดด้วย

กล้วยเคลือนี้รู้ไหมพี่เบิร์ตก๊อฟเอาไปทำอะไร

บอกว่าขอเถอะเจ้าแม่ขอให้เห็นเลขเด็ดง่ายแบบแบบ

ไม่ต้องแบบให้ตีเลขกันแบบงงอะ
เอาไปถวายเพื่อให้เห็นแบบชัดจะเต็มสองตาเลยนะครับ
ปรากฏว่างวดนี้เขาเห็นกันด้วยนะคะ

ก๊อฟดูซิว่าตรงใจเปล่า

ที่สารปู่แซะย่าแซะอยู่ที่เชิงดอยทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำ

ชาวบ้านก็ไปขอโชคลาภเหมือนเคยครับ
โดยผู้ที่สมหวังสมปรารถนาก็จะนำรูปปั้นวัวขนาดต่างนะฮะ
ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กไปวางเรียงถวายเป็นการแก้บนปู่แซะย่าแซะนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตำนานของยักษ์สองผัวเมีย
เชื่อกันว่าเป็นต้นบรรพบุรุษของชาวล้วนนะครับ
กลายเป็นผู้พิทักษ์รักษาเมืองเชียงใหม่

ปู่แซะกับย่าแซะนะเป็นยักษ์ที่ดุร้ายชอบกินคนกินสัตว์นะฮะ
ต่อมาได้เชิญมีการเผชิญหน้ากันกับพระพุทธเจ้านะฮะ

ก็เลยหันไปรับศิลป์ห้าเลิกฆ่าสัตว์นับตั้งแต่นั้นมา
ชาวบ้านก็เลยอ้าวก็เลยไปขอพรกับปู่แซะย่าแซะ

ไปต่อกันที่วัดเชตะวนารามครับหรือว่าวัดน้ำดิบอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ชาวบ้านชวนกันไปไหว้รูปหล่อเทพกุมารปิ่นเพชรนะครับ
ไปส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์ด้วยนะครับเพื่อจะเอาไปเสี่ยงดวงกันในงวดนี้แหละฮะ

คราวนี้เห็นน้ำตาเทียนเป็นตัวเลขต่างนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเกาะกลุ่มกันนะครับ
เขาบอกดูง่ายแล้วแต่จินตนาการนะฮะ
ซึ่งใครได้รับโชคลาภสมใจก็จะนำเครื่องเส้นไหว้นะครับ
ที่นี่เขาจะส่วนใหญ่จะทำพวกอาหารมาเป็นเมนูเด็ดนะครับ
มาเส้นไหว้มีอะไรบ้าง
ขนมจีนน้ำยาผัดเผ็ดหนูนามาแก้บนนะครับ
ลองฟังเขาวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยฮะ
อันนี้ไม่สี่ก็สองไม่เจ็ดก็สอง เฮ้อเฮ้อเบ้ปากกันเลยทีเดียวมองบนกันเลยนะคะมา
ก๊อฟเอ้ย ตามแม่มา เอ้ย

ต้นไม้แปลกกันบ้างนะคะคราวนี้เป็นต้นกล้วยหอม
มีสองเครือสองหัวปลีอยู่ในต้นเดียวกัน
ปลูกอยู่ในสวนนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ
อายุหกสิบสองปีเล่าบอกว่ากล้วยหอมแปลกต้นนี้
พอลองนับดูแล้วนะคะปรากฏว่าผลกล้วยเนี่ย
คือเครือแรกมันมีหกสิบห้าลูก
ส่วนอีกเครือมีห้าสิบเก้าลูกรวมทั้งสิ้น
นะฮะอะไร
คุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีกล้วยน้ำ
อีกด้วยกล้วยน้ำว้าค่ะ
อยู่ใกล้กันนะคะยังพบว่ามีกล้วยสอกนางอีกด้วย
แล้วก็คือต้นกล้วยหนึ่งต้นเนี่ยแตกยอดออกเป็นสองยอดภายในกอเดียวกัน
แปลกไหมแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นของที่ดูหายากนะคะ
ก็เลยเชื่อกันว่ากล้วยแปลกทั้งกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้าเนี่ย

เพราะจำนวนจำนวนผลกล้วยสองเครือ
ยังไปตรงกับเลขที่บ้านของคุณวันยนต์อีกด้วย
อะใช่ มันแปลกนะ เออมันวนอยู่กับเลขไม่กี่เลขนะในช่วงนี้นะ
ลงไปที่ตรังกันหน่อยครับมีเห็ดประหลาดคุณผู้ชม
สีเหลืองทองอล่ามไหนดูซิอ่านั่นน่ะกระถางข้างล่างน่ะนะฮะ
โผล่ขึ้นมาจากกระถางต้นไม้นี่เออมันก็เป็นสีเหลืองทองนะ
อยู่ในโรงจอดรถของบ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งทับสี่ครับหมู่สี่
ริมถนนเรียบสนามบินตรังเทศบาลเมืองตรัง
นะฮะด้านร้อยตำรวจตรีวัศพลเกลี้ยงจุ้ย
รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
เป็นเจ้าของบ้านบอกว่าผมมาเห็นไอ้เห็ดเนี่ยมันโผล่มาจากต้นลิ้นมังกร
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาแล้วนับได้ตั้งสิบเอ็ดต้นแน่
เชื่อว่าโอ้น่าจะมาให้โชคจุดทูบจุดเทียนขอกันเลยทีเดียวเชียวล่ะนะครับ
หลังจากมีข่าวแพร่ออกไปชาวบ้านก็ไปขอดูเห็ดหน่อยพี่
ขอดูขอส่องขอขอบ้างนะฮะก็พากันตีไปอย่างนั้นอย่างนี้
เอาเลขที่บ้านบ้างสิบเอ็ดต้นบ้างก็ไปเสี่ยงโชคกันไป
ย้ำอีกทีบ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งทับสี่นะครับ
ไปกันที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับบรรย
บรรยากาศก็ไม่คึกคักมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชาวบ้านก็กลัวโควิดสิบเก้ากัน
แต่ยังมีบรรดาเซียนตัวเลขแล้วครับแวะไปไหว้ขอโชคลาภแล้วก็ขอเลขกันเช่นเคย
โดยเฉพาะบนสาราการประเรียนนะครับหลายคนก็ไม่พลาดการส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์
หน้าหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายนี่แหละฮะซึ่งในช่วงนี้นะครับ
ทางวัดเขาจำกัดจำนวนนะครับให้เข้าไปได้รอบละยี่สิบคนเท่านั้น
ส่วนแผงลอตเตอรี่ในวัดล่ะนะฮะไปดูแผงลอตเตอรี่กันหน่อย
เขามีการเขียนเลขตาทองเอาไว้บนแผ่นกระดาษนะครับแล้วก็เอาไปติดไว้ที่แผงนะครับ
เพื่อให้คนมาเนี่ยได้ดูกันชัดได้เห็นกันชัด
บางคนตีไม่เป็นตีไม่ได้นะฮะก็เอาเขียนมาแปะไว้ให้นะครับ
ชัดจังเลย อืม ชัดไหม เอออะโปรดใช้วิจารณญาณใน
อะไรนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
บ่ายนี้เย็นนี้รู้เรื่องนะคะเราพาไปหลายที่มันต้องปังสักที่ต่อเลยค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวัดไผ่แขกหรือชื่อเต็มก็คือวัดอุทุมพรารามนะคะ
ปรากฏว่ามีนักเสี่ยงโชคเนี่ยแวะไปไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะที่รูปปั้นขุนช้างมหาเศรษฐี
ตรงนี้จะมีคนแวะไปกระซิบขอพร
แล้วก็เขย่าเซียมซียักษ์ด้วยนะคะส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
คุณพันนิกาเกิดพงศ์เป็นชาวบ้านในพื้นที่
จุดแก้บนหลังจากที่งวดที่ผ่านมาปุ๊บปั๊บรับโชคกันไปแล้วนะคะ
แล้วก็มีการโชว์เลขปลายหางประทัดให้ดูด้วย
เลขอะไรหนอเลขอะไรหนอนเลขนี้แหละค่ะ
บอกว่าเผื่อใครจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันนะคะ
อีกคนหนึ่งคุณประสูจน์รถมณีเป็นชาวบ้านนะคะ
โอ้โหกว่าจะได้เลขเด็ดเนี่ยก็ต้องปวดแขนปวด
ปวดตัวกันไปนะคะเออเออกลัวเหมือนกันนะคะ

ป้าแกเล่น๓อันเลยนะจ๊ะแล้วนั่นนะคะ

แกบอกว่าจะเอาเลขนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นกันในบ่ายวันนี้เย็นวันนี้ด้วยค่ะ
ชาวบ้านพากันเก็บตัวอยู่ในบ้านเพราะว่าทางการเขาขอร้องเอาไว้เรื่องของโควิดสิบเก้านะ
เจ๊เกียวว่ายังไงเจ๊เกียวคนดังแห่งตลาดเรซิตี้แม่ค้าคนดังนี่คนนี้แหละ
รับงวดนี้ขายน้อยกว่าเดิมลงไปต้องสองเท่า
แต่คาดว่าสถานการณ์เนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้ไป
เขาก็เลยคิดว่าก็เอาขายมาน้อยลงหน่อยละกันนะฮะ
น้อยกว่าทุกงวดที่เคยขายแหละนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้คนก็ออกมาน้อยแต่ว่าเลขที่มันเกี่ยวกับนครนะ
ที่ท่านได้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าก็โอ้โหขายหมดเกลี้ยงเลย

นครขายดี ขาดตลาด เพราะว่านักคอมนี่เป็นตลกที่คนชมนะ
ว่ามนุษย์สัมพันธ์ที่ดีแล้วก็นิสัยดี
เพราะว่าเขาเคยมาเปิดงานที่เลสนี่เรียกว่ามาด้วยใจเลย

ขายดีค่ะไม่พอ
เลขอะไรบ้าง เลขหกสามหกสี่แล้วก็วันที่แกเสีย
ชัยนาฏก็เหมือนกันชัยนาฏแผงก็เงียบเหงาฮะ
ผู้ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองชัยนาธนะครับและตลาดภาษีซุงต่างบอกว่า
ยอดขายงวดนี้ลดฮวบลดฮวบนะครับเนื่องจากชาวบ้านกลัวโควิดสิบเก้ากัน
แม่ค้าเร่เนี่ยยอมรับว่าลูกค้าหดหาย
และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับว่าจะต้องขาดทุนในงวดนี้

เหมือนที่ที่ก๊อฟบอกเลยที่ที่เมืองกาลเลย อืม
อะไรที่เกี่ยวกับนักคอมนะฮะ อายุ หกสิบสาม ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหนึ่งนะฮะ เกลี้ยงค่ะ
เสียชีวิต สามสิบ เมษายน เลขทะเบียนรถที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายร่างนครสองคัน
คันหนึ่งสี่แปดหนึ่งสองอีกคันหนึ่งสี่สี่แปดเก้าอันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้ใบ้อะไรนะ
มันเป็นข้อเท็จจริงตัวเลขเหล่านี้นะ เกลี้ยง ค่ะ เกลี้ยงหมด แล้วบอกอีกอย่างเนี่ยนะคะพี่เบิร์ตก็
วันที่นักคอมเสียชีวิตเนี่ยไปตรงกับวันที่คุณลอต๊อกเสียชีวิตคือ สามสิบ เมษายน
นั่นไง นี่ไง บอกแค่นี้แหละจ้ะไม่มีอะไรมาก ครับ